มาดูเหตุสยองนะครับรถไฟทับจนตัวขาดสอง
ท่อนนะครับเพราะว่าผู้หญิงคนนี้กระโดดลงจากรถไฟกระทันหันนะครับ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีผู้ตกจากรถไฟเสียชีวิต
ภายในสถานีชุมทางรถไฟตลิ่งชัน
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานตลิ่งชัน
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันอยู่
ได้เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีนะครับ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนางมะลิวิจิตรอายุ ห้าสิบแปด ปี
เสียชีวิตอยู่บนรางรถไฟ
ถูกรถไฟทับจนตัวขาดนะครับที่สถานีชุมทางตลิ่งชัน
สภาพศพขาดเป็นสองท่อน
ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตาย
ได้เดินทางมากับรถไฟขบวนรถหนึ่งหกแปดกันตังกรุงเทพ

เพื่อจะเดินทางมาร่วมงานรับปริญญาของหลานที่กรุงเทพ
แล้วก็มีกำหนดลงที่ปลายทางที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
ขณะเดินทางมาถึงสถานีรถไฟตลิ่งชัน
ซึ่งมีญาติลงที่สถานีนี้
จังหวะที่รถกำลังเคลื่อนตัวออกนะครับ
ปรากฏว่าผู้ตายได้รีบกระโดดลงจากรถไฟอย่างกระทันหัน
ล้มลงเสียหลักพลิกตัวเข้าไปอยู่บนรางรถไฟ
ถูกรถไฟทับเสียชีวิตนะครับ
โดยตำรวจได้ประสานไปยังตำรวจรถไฟนพวงศ์

เพื่อสอบสวนหาสาเหตุที่ผู้ตาย
ทำไมถึงกระโดดลงจากรถไฟอย่างกระทันหันครับ